พี่ปุ้ยเพิ่งบอกไปว่าทนายเดชาบอกใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคนโดนออกหมายจับ
ซึ่งมันสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมฮะ
กับกระแสข่าวที่ออกมาครับว่า
อาจจะมีไม่ใช่แค่หนึ่งคน

ใช่แล้วฮะทีนี้ไปย้อนดูซะหน่อยว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาที่ผ่านมา

มาสอบปากคำเพิ่มนะครับ

นายจ๊อปหรือว่านายนิทัศน์กิรติสุธิสาธร
มีกระติกหรือว่านางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์
แล้วก็แซนหรือว่านายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ

เพื่อจะตรวจสอบสำนวนการสอบสวน
ผลการสอบปากคำคนที่อยู่บนเรือครับ ก่อนจะมีการเดินทางออกไปเมื่อช่วงบ่าย
โดยไม่มีการเปิดเผยผลการประชุมความคืบหน้าของคดีแต่ถึงแม้จะไม่ได้เปิดเผยออกมา
มันมีกระแสข่าวว่าตำรวจเนี่ย
จะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มเติมครับ
แล้วก็มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีคุณแตงโมไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
เพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับเพิ่มเติมกับคนบนเรือ สองคนครับ ขอหมายจับสองคน
ในข้อหาให้การอันเป็นเท็จและข้อหากระทำการโดยประมาท ทำให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตาย อ๋ อ ค่ะ
เพราะตำรวจเชื่อว่าคำให้การต่างยังมีบางส่วนไม่เป็นความจริง
อีกทั้งขณะเอ่อขณะที่คุณตังโมตกเรือมีคนเพิกเฉย นี่
ไม่พึงระวังแล้วก็ไม่ช่วยเหลือคุณตังโมก่อนจะตกเรือครับ
ส่วนผู้ชายอีกหนึ่งคนเนี่ยนะเป็นข้อหาทำลายหลักฐาน
เพราะมีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าชายคนนี้ มีการทำลายหลักฐานก็คือ
ทิ้งพวกขวดเหล้าขวดวายหย่อนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมติดตามคดีนี้ จะเห็นใช่ไหมฮะ
มันมีวีดีโอวงจรปิดที่เปิดออกมาใครสักคนหนึ่งในนั้นน่ะ
โยนขวดทิ้งลงไป ส่วนผู้หญิงอีกคนที่อยู่บนเรือ ค่ะ
ตำรวจมีการกันไว้เป็นพยานบุคคลเพราะชุดคลี่คลายคดีเชื่อว่า
ขณะเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้อยู่ในจุดที่
ไม่ได้อยู่ที่วิสัยที่จะเห็นได้ไม่ได้เห็นคุณแตงโมตกเรือนะฮะ
ลือกันแบบนี้ครับตำรวจจะว่าอย่างไรเนี่ย
จากการสอบถามแหล่งข่าวนายตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ
ตำรวจท่านนั้นบอกว่ายังไม่มีการออกหมายจับบุคคลใดเพิ่มเติม
เนื่องจากสำนวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ